คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเป็นชาวเขา
แล้วเขาอยู่ที่น่านปรากฏว่าเขาคงจะคลั่งแหละ
เมายานั่นแหละอลวาดไล่พ่อแม่ออกจากบ้าน
พ่อแม่ไปอยู่เชียงใหม่มาเป็นเดือนนะ
แล้วก็บอกให้พ่อแม่กลับมามาคุยกันดีอันนี้ลูกบอกค่ะ
พอพ่อแม่กลับมาก็ไล่พ่อแม่อีกแล้วก็ทำลายข้าวของเพื่อนบ้าน
จนไม่มีใครทนไหว แล้วเดี๋ยวคุณดูตอนที่ตำรวจนะอืม
เอาพวกอุปกรณ์ต่างจะไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ค่ะ
มานั่ง ออกมาออกมาออกมาออกมา มานั่ง ยกมือขึ้นยกมือขึ้นเราลูกผู้ชายกลัวอะไรนะนั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งลงเออมีอะไรนั่ง ไปไป นั่งนั่งนั่ง เดี๋ยวพี่ช่วยคุยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราอย่าทำอย่างนี้นะค่อยๆคุยกัน
อ้าวเหล็กง่ามไม่ได้ใช้ปืนช็อตไฟฟ้าไม่ได้ใช้
นี่ตำรวจภูทรจังหวัดน่านจริงเขาก็เตรียมอุปกรณ์ต่างไปเพียบเลยนะ
เพราะว่าพอได้รับแจ้งก็จะไปคุมตัวในเนส
ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาแจ้งมาบอกว่าคุณตำรวจมาหน่อยเถอะ
เนี่ยเนสเนี่ยมันเสพยาจนคลั่งหลอนอลวาดทำลายข้าวของเพื่อนบ้าน
หนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ย
เป็นหมู่บ้านชาวเขาชนเผ่าค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องไปบอกแม่ของเนส
บอกว่าแม่แม่ช่วยไปคุยกับลูกหน่อย
จะบอกให้ออกมาออกมาแบบนี้มันก็มันก็เข้าใจแหละ
แต่ถ้าเกิดว่าคุยภาษาชนเผ่าน่าจะเจรจาให้ลูกเข้าใจได้
ทีนี้แม่ก็ไปคุยภาษาชนเผ่าเลยเขาอยู่เผ่าอิ้วเมียนค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ตอนแม่ไปพูดนะนี่ขนาดคุยภาษาชนเผ่า
แล้วคนไปพูดคือแม่แล้วนะลูกก็ยังไม่ยอมออกมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็มองหน้ากันเอายังไงดี
ทีนี้จะเปิดประตูแล้วกันจังหวะตอนที่จะเปิดประตูนี่
เขารู้ไงว่าข้างหน้าคือตำรวจ
พอตำรวจบอกไปว่านี่คือตำรวจนะออกมาเลยค่ะ
ยกมือเลย ยกมือเลยให้คุมตัวเนี่ยแล้วก็นั่งลงแบบนี้นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เอาตัวเขาส่งโรงพยาบาลน่านก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบไงตรวจทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตด้วย
ผมอะ ไม่พอใจญาติพี่น้องกดดันผมบูลลี่ผม
พอไปทำงานในไร่ก็รังเกียจผม

เขาบอกว่าเขาโดนแบบเหมือนกับมองด้วยสายตาแปลกค่ะ
ว่าเขาเป็นเกย์เออเขาบอกแบบนี้ลองฟังเขาดูค่ะ
เอากล้วยอะไรมาทิ้งตามกลางทางเนี่ยเยาะเย้ยอะ

มันใช่ไหม เดี๋ยวตำรวจจะจะดูให้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราไป เอ่อคุยกันดีๆนะ

ผมก็รักพ่อแม่แหละ อยู่บ้านผมก็อยู่บ้าน

ไร่ ก็ลองดูดิตามไปดูดิ
นี่แหละเห็นไหมล่ะผมก็รักพ่อแม่นั่นแหละ
อยู่บ้านผมก็อยู่บ้านไปไร่ผมก็ไปไร่ก็ลองดูสิ
คือตำรวจพยายามเจรจาแล้วก็บอกกับเนส
พ่อแม่จริงพ่อแม่เขาก็รักเนสนั่นแหละ

เพื่อนบ้านบอกแบบนี้เนสเขาเสพยาจนคลั่ง
แล้วก่อนหน้านี้นะเนสไล่พ่อแม่ออกจากบ้าน
พ่อแม่ก็ไม่อยู่ค่ะนู่นหนีไปอยู่เชียงใหม่
ไปอยู่เป็นเดือนเลยแล้วเนสก็บอกพ่อแม่ว่า
กลับมาเถอะพ่อแม่มาคุยกันดี
นี่ไงพอพ่อแม่กลับมากลับมาได้ไม่กี่วัน
ก็ไล่พ่อแม่ออกจากบ้านอีกแล้วก็ทำลายข้าวของเพื่อนบ้าน
เมื่อวานนี้คือเนสขับรถขึ้นไปบนดอย
ไปยิงปืนแล้วพอกลับลงมาเนี่ยอลวาดเลย
เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยคุณลุงคนนี้เขาเล่าให้ฟังค่ะ ตั้งแต่ปีนี้ สาเหตุเพราะว่าแกมันคุ้มข้างเนี่ยมัน มันเกิดจากการเสพยาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ไล่พ่อแม่ออกไปหลายครั้งแล้วไปพ่อแม่ไปเชียงใหม่อยู่ไปเป็นเดือนแกบอกให้กลับมาเออพูดกันดีๆแล้วทีนี้อยู่มาแหมบอกกี่วันแกก็ไล่พ่อแม่ออกไปแหมอีเนี่ย แล้วก็คุ้มข้างนี่ทำลายข้าวของ ก็ทำลายข้าวของแต่บ่อน้ำซ้ำ
ทำร้ายบ้านหลังอื่นแหม ชาวบ้านเขาก็กลัวสิไม่รู้ว่าเนสจะคุ้มคลั่งแล้วจะมาทำอะไรนอกจากทำลายข้าวของแล้วจะทำร้ายคนหรือเปล่านี่รองผู้การจังหวัดน่านเนี่ยนะคะทางพันตำรวจเอกดเรศกัลยาเนี่ยบอกเลยนะถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้คุ้มคลั่งอาละวาดเนี่ยรีบบอกตำรวจเลยรีบแจ้งเลยตำรวจจะได้ไประงับเหตุได้ทันท่วงทีจะได้ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ